สวัสดีครับคุณวิลลี่แมคอินทอชครับ
สวัสดีครับอาจารย์ติ๊กกลิ่นสีของเรานะครับ
และขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ดวงสมพงษ์
นี่คือรายการหาคู่รายการแรกนะครับ

คุณจะเชื่อเรื่องของเสียงของหัวใจ
หรือคุณจะเชื่อเรื่องดวงชะตาฟ้าลิขิต

ก็ควรจะทำสองวันนี้ที่เป็นวันดี
คือวันจันทร์กับวันอาทิตย์

วันจันทร์เป็นเป็นอธิบดี

คุยงานเพื่อโปรเจกต์ใหญ่

แล้วคนที่ตอนนี้เกิดวันจันทร์กับวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้าง

แต่ว่าจะทำพิธีกรรมหรือจะทำเลิกในการที่จะเจรจาธุรกิจเนี่ย

เขาจะเลือกฟังเสียงหัวใจของเขา
หรือจะเชื่อดวงชะตาฟ้าลิขิต

แต่สาวโสดของเราเนี่ยต้องมีเพื่อนช่วย
วันนี้เนี่ยนะครับเราได้แขกรับเชิญสองท่านนี้มา

ขอต้อนรับคุณฤทธิ์เรืองฤทธิ์และคุณนุ้ย

สวัสดีครับ พี่

ใช่เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนเลือกคบ

เขาหมายความ ว่ายังไง เขาเลือก คบ เขาเลือกคบเออเขาหมายความว่ายังไง
เขาก็ถึงเลือกมากับพี่นุ้ยวันนี้ไง นี่ไง สุดท้ายแล้ว นี่ ไม่จริงๆแล้ว

เป็นคุณหมอ แล้วก็เป็นคนไข้ฮะ เรา

ดูแลด้านผิวพรรณความงาม ผิวพรรณความงาม อะพูดตรงๆหมอ อย่างพี่ติ๊กอย่างเงี้ย ต้องทำอะไรบ้าง อะฮะ ครับ เออ อ่าไปพบแพทย์ท่านอื่น

จริงเหรอ ใช่อีกนิดหน่อยนะครับ มาวันเว้นวันเลยแล้วกัน หมอเกิดวันอะไร เกิด อุ๊ยเอาแล้วเอาแล้วดูกันแล้ว เอาเลย เอาเอาจริงใช่ไหมวัน วันพุธครับ เอาจริง วันพุธเลข
เจรจาดีสติปัญญา ดูได้ว่าเขาแตะอยู่คู่อะไร เกิดวันที่เท่าไหร่ ราศีเมถุน เป็นคนสองอารมณ์สองใจไปไหนไปคนเดียวไม่ได้ ครับเป็นไง ยี่สิบ เดือนมิถุนาครับ ใช่ครับ
ต้องมาพาเพื่อนไปพาคนนู้นคนนี้ไป

ตอบว่ามีหรือไม่มีขอขอแค่นั้น

เอาแล้ว เอา แล้วมา แล้ว ร้อย ล้านบี เว้ย
ร้อยหนึ่งอะมีไหมเราอะร้อยหนึ่งอะมีไหม โอ้จะมาทางนี้ก็ไม่บอก
เอางี้ต้องถามก่อนนะครับ คุณสองคนเนี่ยต้องมาช่วยสาวโสดของเราในวันนี้
ในการคัดหาหนุ่มโสดที่เหมาะกับเขา ปกติแล้วถ้าเกิดว่ามันมีใครที่มาจีบเพื่อนเรา เรามีเกณฑ์ยังไงบ้าง ครับ
ถ้าเกิดจะให้ช่วยเพื่อนนะ สเปคเพื่อนต้องบอกเพื่อนว่าเพื่อนแบบอย่าเลือกเยอะ ครับ
ขอเป็นคนที่แบบนิสัยดี เข้ากันได้ ครับ

แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์เกี่ยวกับเครื่องรางค่ะ แบรนด์
แบรนด์ชื่ออะไร โมรยาเราชื่อ โมรยาค่ะ

เป็นการ์ดยันเกี่ยวกับพระพิฆเนศเป็นรูปพระพิฆเนศเลยค่ะ

เอาไว้หลังเคสโทรศัพท์หรือกระเป๋าเงินก็ได้ค่ะ

ไหม อุ้ยผู้ชายมาเถอะค่ะมาเถอะ มาเถอะค่ะ

โสดมานานแค่ไหนแล้วมนตรา

ผู้ชายกลัวเราด้วยเกี่ยวกับรักครั้งเก่าของเราด้วย

แต่วันนี้สิมีผู้ชายสี่คนมาให้เลือกเลย
ก็หวังไว้ว่าคงจะอร่อยไม่แพ้กัน
จัดไปเลย เต็มเต็ม เชิญ ครับ พร้อม ไหมถ้า พร้อมแล้ว เชิญครับประจำที่ครับเชิญ พร้อมค่ะ ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้
ยุคนี้เนี่ยนอกจากหน้าตาหุ่นดีแล้วต้องมีซิกแพค

ถ้าคุณเป็นนางแบบ คุณน่าจะถูกใจคนที่ชอบออกกำลังกายแบบนี้

สวัสดีครับ เจดนะครับ เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสครับผม
ใช้เวลาในฟิตเนสวันละประมาณสี่ชั่วโมงครับผม
วิธีการจัดตารางในการเล่นของผมก็จะแบ่งเป็นการเล่นแขน หัวไหล่
พอวันที่สองผมก็จะเปลี่ยนไปเล่นหน้าอกเพื่อให้แขนและหัวไหล่ของเมื่อวานได้เกิดการพักครับ
อีกความชอบหนึ่งคือความชอบ B-boy ครับชอบเต้น B-boy แล้วก็สอนเต้นด้วย
B-boy นี่อาจจะเต้นวันเว้นวันครับ ถ้าจะเต้น B-boy ด้วยและฟิตเนสด้วยกล้ามเนื้อเราจะไม่ไหวครับ
ผมเป็นคนจริงจังกับทุกเรื่อง ถ้ามีแฟนผมก็จริงจังกับแฟนคนเดียวครับ
มนตาเอ่อโทษทีนะฮะมนตาเก็บมานิดนึง เออเราเรามาแรง อ๋อเหรอ

สวัสดีครับ ชื่อเจดครับ วารทิตศรีสศิสา อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นเทรนเนอร์ครับ
คนใส่แมสหาได้ทั่วไป คนใส่ใจหาได้แค่เราครับ

มนตาเราไม่ได้เราอาการออกแบบนี้ไม่ได้

อะคุณโสดมานานแค่ไหนละ

เรา แต่อารมณ์อารมณ์เหมือนเหมือนพวกแบดบอยนะ

เรื่องอาหารเป็นสิ่งสำคัญ เรื่องอาหาร ใช่ครับ มันมัน
มันขนาดไหนให้คือแบบเออ

ฮะมาดูเขาใกล้ๆว่าเขาเป็นยังไงบ้าง

Ligament ครับ โอ้โห เราหมอ อะไรนะ หมอฤทธิ์ โอ้โห หมอเรียกภาษาอังกฤษเลย ขอเป็นแบบว่าภาษาที่เราจะพอเข้าใจบ้าง ภาษาแพทย์เขาเรียกว่าอะไรนะ Inguinal ligament ไม่ภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรฮะ เป็นเป็นสามเหลี่ยมลงไป ภาษาบ้านที่ที่ร้อยเอ็ด
มันก็จะบีลงมาเรื่อยๆอย่าง นี้ มันลงไปไหน ไอ้ ไม่ต้อง เขาคือ
เขาใช้แบบหน้าที่การงานในการหาเศษหาเลยอะ

เขาเป็นนุ่มที่มีความรู้เกี่ยวกับรถยนต์
ครับผม ถ้าอยากจะซื้อรถหรือปรึกษาเรื่องของรถยนต์

สวัสดีครับ ผมเอ จเรสัมภาลี
ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาการขายครับผม
ก็หน้าที่ของผมก็คือการให้ความรู้นะครับ
ทั้งการก่อนซื้อและก็หลังซื้อ
เพื่อที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจที่จะซื้อสินค้านั้นได้ง่ายขึ้น
ถ้าเกิดว่ามีสาวๆมาปรึกษาเรื่องรถ

เขาควรจะขับอะไรที่เหมาะกับเขาเหมาะกับเขา

ก็ให้อธิบายไงเขาอาจจะแนะนำอะไรอื่นได้
มนตราควรจะขับรถยี่ห้ออะไรครับ
ที ห้าร้อย ใช่ครับผม
โอ้โห เป็นรถ import นะ เครื่องแรงนะ

คุณมนตาแล้วน่าจะเป็นผู้หญิงที่ขยันนะครับ

เอารถหนักๆทับไปเลยนะครับผม
อะผมเปิดโอกาสให้คุณอยากจะพูดอะไรกับคุณมนตรา

เอ๊ไม่ควรไปขายรถหรือปรึกษาเรื่องรถยนต์

ครับผม คุณมนตาไม่ต้องมีหรอกนะครับ ลักยิ้ม
แค่คุณนั่งนิ่งๆผมก็รักแล้วนะครับ

หนุ่มโสดคนต่อไปนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณบาส
บาสครับ ตอนนี้เปิดร้านรับซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่ครับ
ตอนเด็กๆชอบเล่นเกมด้วยความที่แบบว่าเราต้องไปให้เขาลงให้อะไรอย่างเงี้ย

ทำด้วยตัวเองก็เลยแบบเป็นการแบบชอบ
ไปเรื่อยๆจนแบบมาทำเองเป็นของตัวเองเนี่ยครับถามว่า

บางทีลูกค้าก็รีบจะเร่งอยากได้ไวๆ
ทำให้บางทีผมก็ไม่ค่อยมีเวลา
หมอดูทักมา ว่าอาภัพรักชาติที่แล้วผมไป สัญญาไว้กับเมืองนู้นเมืองนี้เนี่ยครับ
เรื่องว่าจะกลับมาแต่งงานแล้วก็ไม่ได้แต่ง
ก็คือเราก็ไปของเราเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยมาชาตินี้ก็เลยแบบอาภัพเรื่องเรื่องความรัก
มันคือเรื่องของจะคบแต่มันก็ไม่ได้คบ
มันเป็นอย่างเงี้ยจะคบแต่ไม่ได้คบจะคบแต่ไม่ได้คบ
ไม่ยอมนะครับก็ก็คือยังดื้อดื้อกับเรื่องนี้ก็คือว่า
จะทำไปเรื่อยๆ จะลองไปเรื่อยจนกว่ามันจะได้
ในเรื่องของความรัก ผมไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาหรอกครับ
เขารู้สึกว่าตัวเขาอาภัพรัก

ก็ค่อนข้างเชื่อนะเพราะว่าไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเลย คือ
คือหมอดูเนี่ยเขามองอดีตชาติคุณว่าคุณคือนักรบที่เดินทางจากเมืองสู่เมือง
แล้วคุณก็ไปสัญญากับแม่คนนั้น แม่คนนี้ว่ารักเขาแล้วเดี๋ยวจะกลับมา เจอกัน
แล้วก็ไม่เคยได้กลับมา ก็เลยมาเป็นกรรมชาตินี้ว่าต้องอาภัพรัก

คุณมีอะไรอยากจะพูดกับคุณมนตรา
ก็เป็นคนยิ้มยากนะครับ แต่ถ้าชอบมากๆเรายิ้มได้ครับ
โอ้โห โอ้ยพี่หยอดพี่หยอด
ยิงเองเขินเองด้วยนะสุดยอดสุดยอดโอเค
และคนสุดท้ายนะครับหนุ่มโสดคนสุดท้ายนี่เป็นพิธีกรเหมือนกัน
เขาบอกเลยเขาบอกว่าถ้าพี่ติ๊กไม่ว่างไม่สบายวันไหนเขาดูดวงได้ด้วย
เขาบอกว่าเขาจะมาแทนพี่ได้เลย

ได้ไหมได้ได้ พี่ไม่ต้องผลักผม บอกผมไม่ต้องมา

ขอต้อนรับคุณปรินซ์
ปิ้นครับ ตอนนี้ทำเกี่ยวกับพิธีกรอิสระครับ
เป็นคนนิ่งๆครับเรียบร้อยครับ
ขี้แกล้งเจ้าชู้จีบหญิงใช่ไหมฮะ

ผมเป็นคนหล่อฮะ

ถามนุ้ยหรือคุณถามเขาฮะ คุณ คุณมาหาใครฮะวันนี้พี่นุ้ยไม่

หรือว่าเพราะว่าเรามีข้อมูลมาคุณเป็นคนชอบชอบแกล้งแกล้งแฟนมากๆ
ก็มีส่วนครับเพราะเราเป็นคนขี้เล่นตลก
แล้วก็เหมือนแฟนเขาเป็นคนไม่ค่อยตลกฮะ

ผมเล่นมุกกลัวเมียนะ
สุดท้ายผมกลับไปต้องเคลียร์กับเมีย

นอนเลย เฮียบอกว่าเล่น

ยๆเขาก็เล่นกันไปอย่างนั้น อย่าไปถือสาในรายการ ไม่ไม่ไม่ไม่เทปนี้อย่าให้กูเห็นนะโอเค ทำงานต่อ
ผมจะเปิดโอกาสให้คุณได้ทักทายคุณมน ตราได้ครับ
คุณอยากจะพูดอะไรกับเขา ปกติเนี่ย

อย่ายอมอย่ายอม

จะต้องเลือกหนึ่งโสดให้ออกไปก่อนเลย
อะตัดออกจากชีวิตของเราไป

รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการเช็คดวงชะตาของหนุ่มโสดทั้ง สี่ คน

และตัดหนุ่มโสดหนึ่งคนให้อกหักกลับบ้านไปก่อน

คุณอยากจะรู้ดวงชะตาของหนุ่มโสดคนไหนครับ

คุณเจตก่อนเลย ใช่ค่ะ

วันที่หกคนนี้เป็นคนชอบศิลปะ

จริงไหม จริง จริงครับ เกิดวันอะไร เกิดวันอังคารที่หกตัวเจ้าชะตาเกิดวันอังคาร ตัวเจ้าชะตาเป็นคนไม่ยอมคน เจ้าจะเป็นผู้นำกูไม่ยอม ตัว เจ้าชะตาเป็นคนชอบคนตลก ชอบคนเฮฮาสนุกสนาน วันที่หกเดือนอะไร สิงหาคมเกิด วันอังคารครับ เออครับ สิงหาคมครับ

ครูเนี้ยครับเกิดวันอะไรครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเปิดเปิดเปิดเปิดดูก่อนเอ๊ะเปิดดูวันเกิด ก่อน เปิด ดูโพยก่อน เปิดดูก่อน เกิดวันวันเกิดวันอะไรเกิดวันอะไร

สัญญาณนั้นดี มาก เอางี้ นะ เกิดวัน

เขาบอกว่าไปงานนี้เขาซื้อรถเราแน่
หรืออะไรต่ออะไรเนี่ยใช้เซนส์ ใช้เซนส์
มากกว่าจะเอาหลักฐานอะไรต่ออะไรมาคำนวณ
เนี่ยพอดูมือขวาเขาเนี่ย ครับ
เขามีอีกสัญญาณหนึ่งเขาอาจจะไปเล่นการเมืองก็ได้

เคยคิดในหัวไหมว่าคุณจะเล่นการเมืองคุณนี่ ไม่เลย ไม่เลยครับ เปิดทีวี มาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปโดนไม่ต้องไปโดน ไม่ต้องไปโดนไม่ต้องไปโดนคุยกันเฉยๆไม่ต้องไปโดน ไม่ต้องไปเอาใจ แล้วขณะผมเปิดทีวี
มาเจอข่าวการเมืองผมรีบกดปิดเลย เดี๋ยวถึงเวลา อีก ยี่สิบ ปี รับประกัน อายุเท่าไหร่ ก็ สี่สิบเจ็ด รับประกันเลย
วันนั้นพี่ติ๊กอาจจะไม่ได้อยู่กับเรา

โอเค มีเท่านั้น มีเท่านั้น โอเคเอาเท่านั้นโอเคนะ
เขาก็จะมี character ของเขาคนต่อไปอยากได้ใคร

ไอ้นี่พลาวเรื่องการเทคนิคการเจรจาการพูดไอ้พลาว

เป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์

ไม่ได้เจ้าชู้นะเขาเรียกคู่ชู้มีเสน่ห์คู่ชู้มีเสน่ห์ก็หมาย
ถือว่าตัวเขาเองเป็นคนมีเสน่ห์กับผู้หญิงเห็นแล้วก็ชอบ

หน้าคนเกิดวันจันทร์จะมีเสน่ห์จะนวลจะหน้าตาดีมีเสน่ห์

ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนอารมณ์แปรปรวน

ศิลปะคืออะไรบ้างอธิบายเผื่อน้องเข้าใจผิด
อย่างศิลปะเนี่ยการแต่งเนื้อแต่งตัว
ถือว่าเขาเขาต้องแต่งให้หล่อ
มีความเป็นอาร์ตมีความเป็นศิลปะ
อยู่ในตัว เขา ชอบ แต่งตัว อ่าโอเค ใช่ครับชอบ
ถ้าซ่อมคอมพิวเตอร์มันเป็นการซ่อม อ่า
แต่รับแต่งคอม เซ็ต เกม อ่า ใช่
มีน้ำวิ่ง มีปึ้งปึ้ งปึ้งชอบ ชอบ ชอบครับ
ลำโพงที่ใส่หูแล้วขึ้นภาค
ชอบ ว่าแล้วทางเดียวเลย
รอบนี้นะครับก็ได้รู้ดวงชะตา

แต่ว่าจะต้องมีหนุ่มโสดหนึ่งคนที่ต้องอกหักไปก่อนเลยหนึ่งคน

เขาคนนี้มีความเขาเรียกว่าอะไรนะ มั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว

เขาเลือก มาแล้ว อ๋อเลือกไว้แล้ว เขาเลือกมาแล้ว พร้อมแล้วเลือกเลยครับว่าคนไหนกลับบ้านอกหักไปก่อน
เอ้ย

โอ้

เรา

ขอบคุณคร บ ขอบคุณคั รับขอบคุณครับคุณบ้านครับ

เดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะมีหนุ่ม
อกหักอีกหนึ่งคนเพิ่มขึ้นมานะครับ
เราจะมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นใครและสุด
คนไหนครับที่เป็นหนุ่มโสดที่

ช่วงหน้ากลับมาดูสักครู่เดียวครับ รอบล้วงลับ รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดาราช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้ง สาม คน โดยสาวโสดและเพื่อนซี้ดารามีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่ง
รอบนี้คือรอบล้วงลับ
ขุดคุยเข้าไปถึงเบื้องลึก
หาตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาให้ได้

และเห็นสุนัขจรจัดแล้วมันป่วย
เหมือนแบบเกิดอุบัติเหตุมาอย่างเงี้ย

แล้วต้องใช้เงินเยอะมากแบบห้าหมื่นบาท
เงี้ยค่ะ คุณจะช่วยยังไงคะ?เออ

เท่าที่ช่วยได้ครับ เท่าที่เราช่วยได้
สมมติสุนัขรถทับสี่ขา

ปกติเป็นคนหวานไหมคุณปิ้น

แล้วคาดหวังให้แฟนคุณเรียกคุณยังไง

ไม่มันต้องเป็นคำคู่กันสิ คำคู่ใช่ไหมครับ

เออ ผู้นำใช่ไหมกินอะไรง่ายๆไหมครับ

ยืนทำไมอะ

ถ้ากลับมาเหนื่อยๆคุณเอ๊มีวิธีแบบดูแลยังไงบ้างคะ

ก็สิ่งแรกนะครับที่ผมจะดูแลคนที่ผมรักนะครับ
จะมีการเตรียมน้ำอุ่นให้เขาแช่เท้าด้วยครับ

ให้เขาแช่ เท้าเพราะ เขาเหนื่อยมาทั้งวัน แช่ เท้า
ถ้าสมมุติว่าแฟนของคุณเป็นเล็บขบ
มีกลิ่นเหม็นมากอยู่ตรงนั้น ก็อย่าง
ต้องปิดจมูกก่อนนะฮะ ปิดจมูกก่อน ไม่เออปิดจมูกก่อน ปิดจมูกเหม็นก็ ไม่ครับ ก็คือถ้ามันถึงขั้นนั้นจริงๆก็ต้องบอกครับเพราะทุกอย่างต้องบอกเขาครับ เออตัวเอง เป็นเล็บขบนะรู้ตัวไหม จะพูดว่าไง เขาจะหาน้ำ อุ่นมาให้คุณแช่เท้าน้ำอุ่น

ยังคุยกันอยู่ยังแบบเอ้ยมีเจอบ้างหรือแบบ

มึงถามจะให้เขาโมโหกันใช่ไหม
บางคนเขายังมี relationship กับแฟนเก่าอยู่

ก็ไม่รู้ว่าเขาทนไหวที่เลเวลไหน

แฟนผมที่คบเจ็ดปีที่เพิ่งเลิกกันไปอะครับ
เขาขอพาพี่คนนี้มาหาตัวเองได้ไหม
ซึ่งคนที่เขาว่ามาคือแฟนเก่าเขา
สุดท้ายก็มาเจอกันและก็ถ่ายรูปคู่ด้วยกัน

หรือเขาจะมาช่วยเราเรื่อง อะไรบ้าง หรืออะไรบ้าง
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการรู้จักคน
หรือเราได้รู้จักกับแฟนเก่าเขา
ก็ถือว่ามีเพื่อนมีพี่มีน้องเพิ่มอีกคน

คุณเหมาะที่จะไปบวชพระ
มีคำถามอะไรจะถามคุณเจตครับสองข้อ

คุณเจตเป็นคุณมนตรา คุณมนตราเป็นคุณเจต อ่า

ร่างใช่ไหม อยู่ดีไปเป็นมนตรา

ถามวันนี้คุณมีงานอะไรบ้าง

ไอ้นี่ตกใจ เสร็จเข้างานเลยเหรอ ไอ้นี่

ไอ้เจกคือ ผมรู้ ตกใจแล้ว
แล้วคุณไม่คุยกับมนตาข้างๆเหรอ

ในร่างกายเขาเป็นอย่างแรก เออ เออ เปิดมาถึง

ตายแล้วเราเป็นมนตรา เราจะดูอะไรบ้าง อ่า

มันทำอะไรไม่ถูกครับพี่ ทำทำอะไรไม่ถูก

เรื่องที่ทำให้แฟนเก่าเสียใจที่สุดคืออะไรคะ?
เรื่องที่เขาเคยทำให้แฟนเก่าเสียใจที่สุด คืออะไร? ใช่

อ่ามีสองเรื่องครับ อ่าเวลาทะเลาะกันผมจะ หนึ่ง

ค่นั้นเองครับ วันนี้ รุนแรง มาก ตัดเลย ลบรูปคู่ออก
อยากรู้ว่าเสียงดังดังยังไงลองสาธิตได้ไหม

คุณสมมุติว่าคุณเป็นโทรศัพท์ให้เขาดีกว่า เออ

สิ่งที่คุณพูดก็คือคุณกำลังถือโทรศัพท์

ขอโทษนะฮะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยรับบทบาทนี้เลย นี่บทบาทใหม่มาก ครับ

เพื่ออะไรอะ ทำพูด แค่ว่านี่มีอารมณ์บ้าง เสียงดัง จะไม่ดังขนาดนี้ครับ จะแค่แบบ ไม่มีอะไร

คิดว่าเขาพูดอย่างนั้นนะผมนึกว่า คุณจะมีระเบิดอารมณ์แบบนั้นอ๋อไม่มี ใช่ ใช่ ใช่ไม่

โถเอ้ย อะ

วันนี้ผมมีแขกเชิญพิเศษนะครับ
ที่จะมาพร้อมกันหนึ่งคำถาม
ล้วงลับเอาให้สุดๆเลย

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี

ทางนี้หญิงทางนี้ทางนี้ทางนี้ อย่าเพิ่งเข้าไปตรงนู้น นั่งดู

หนักเหมือนกัน หลังๆ หนักเหมือนกัน ทั้งนั้นน่ะเลือกเยอะ
ถามคำถามวุ่นวาย
มาเลยจะอยู่กับเจ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊

มาช่วยสาวโสดของเรา ล้วงลับหนุ่มโสด เอาเห รอคะอ๋อ

คำถามนี้สำหรับ สามหนุ่มของเราสาม หนุ่ม

เพราะอันนี้มันจะต้องลึกพอที่จะค้นหา

เป็นปัญหาเบสิกที่
หลาย ๆ ครอบครัวจะต้องเจอนะคะ

ครอบครัวของคุณไม่ชอบแฟน

คนนี้แม่ไม่เอานะ คนนี้แม่ไม่รับนะ

คุณจะทำยังไง

ไปตัดสินมา ไม่งั้นแกไม่ได้มรดก

แม่หรือเขา

โพย ไอ้เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เรื่องนี้ต้องมีโพยด้วย ดูโพย ก่อน มีโพยด้วยเหรอ

ถ้าคุณแม่มาขนาดนี้ก็ต้องเลือกคุณแม่
เลือกแม่อ่ามาแล้วเอาละคนสุดท้าย

อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายอะไรในยะหรือเปล่าคุณหญิง
ยัง ไม่อะคือแต่เห็นว่าแบบว่าในละครละครหรือชีวิตจริงมันมีปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ
มันเป็นปัญหา basic ต่อให้ผู้ชายดีแค่ไหน
ถ้าเกิดสมมติครอบครัวเขาแบบมีปัญหา ผู้หญิงก็อยู่ยากนะครับ
จริง อันนี้เป็นส่วนที่ยากที่สุด
แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่รักลูก หวังดีกับลูกอือหือ
ก็ต้องให้ลูกเนี่ยมีชีวิต ที่ที่เขาเลือกเอง ถูกต้อง
ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราเนี่ยดีกว่าเขา
ลูกเราจะไม่มีวันโตถูกไหม เออเราต้องให้เขาเลือกเหมือนกันอ่าถูกต้อง อ่า
อันนี้ก็แล้วแต่ละ มุมมองของแต่ละครอบครัวแตกต่างกันไป ครับครับ
คราวนี้สาวโสดของเราฟังคำตอบปรึกษาเพื่อนซะ
คุยกัน ให้เรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้คุณจะต้องตัดผู้ชายออกไปอีกหนึ่งคนแล้ว ให้เรียบร้อย
คำถามหมดแล้วครับ ตอนนี้คุณต้องเลือกแล้ว ครับผม
หน้าที่นี้ผมรู้ว่ามันมันโหดร้ายเพื่อให้เหลือแค่สองคนสุดท้าย
พร้อมแล้ว เลือกเลยครับ
ขอจับหน่อยได้ไหมคะ โอ๊ย มีจับ

สัมผัสเนื้อ เออ โอ้แน่นแน่นแน่น ยังไง โอ้ ตัดไปแล้ว
แล้ว ตะกี้เนี่ย แขน นี่มันมี แล้ว จับแขนแตะแขนเนี่ย ไอ้แขนนี่มันช่วยอะไรบอกอะไร
คือสเปคเราต้องเป็นคนที่แขนน่ากิน

แขนนั่งงับแขนนั่งงับใช่ไหม ใช่แบบเหมือนเด็กแบบที่แบบแก้มยุยๆเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอยากจับอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณนะครับคุณเอ๊ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เหลืออยู่สองหนุ่มโสดสุดท้าย
พวกคุณจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของสาวโสดคนนี้ บ้า
บดวงสมพงษ์รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพ

ว่าดวงชะตาเขาเป็นยังไงนิสัยเขาจริงๆเป็นยังไง

ตัวเขาเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีมาก

เขาชอบคนที่รู้สึกต่อต้านกับเขา

ถึงแม้เขาเป็นคนหยิ่งทรนงก็จริง
แต่ถ้าพูดด้วยเหตุผลกับเขาเนี่ย

ถึงเวลาแล้ว ครับคุณได้ ถามดวงไปเรียบร้อย นะครับ

สองคนนี้คนไหนดวงสมพงษ์กับสาวโสดของเราที่สุดครับ
ผม

เพราะว่าจริงๆแล้วคุณเจตเนี่ยเกิดอังคารเนี่ย
อังคารกับอาทิตย์เขาเป็นคู่ศัตรูกัน

ก่อนที่สาวโสดของเราจะตัดสินใจนะครับ

เชิญคุณปริ้นก่อนเลยครับ ดวงสมพงษ์ก่อน คุณป ริ้นกันดวงเอาดวงสมพงษ์ก่อน

หมอหรือกระซิบกับหมอคุย คุยกัน

ใช่ คิดมาแล้วเขาเลือกตั้งแต่แรกแล้ว

ไหวแล้วไอ้นั่นกินกุหลาบแล้วเจ็ด

ก็งั้นเอาละเราจะไม่เอาอีกแล้ว
คือที่ผ่านมาเราทำตามใจตัวเองมาตลอดค่ะ โอ้
ก็เลยอยากเชื่อเรื่องดวงบ้าง
วันนี้ก็เรียกได้ว่าดวงสมพงษ์
คุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะมาตามหาความดวงสมพงษ์

ความสนุกแบบนี้นะครับเรามีนัดกันทุกวันเสาร์นะครับ
โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

ครั้งแรกที่เห็นมนเป็นไงคะ?

หลงมนตราแล้วเนี่ยจริงๆ

มนตากับเวทมนต์ละ กัน เนาะอย่างเงี้ย อ๋อ มนตรากับเวทมนต์ใช่ไหม
เรามาพบกับสาวโสดคนสวยของเราในวัน นี้ วันนี้ เลย
ก็สูงล่ำค่ะ ปล้ำง่ายนิดนึง

ใจเย็นใจเย็น ไม่
ถ้าเกิดคุณแต่งงานกับนิวเนี่ย
คุณจะให้นิวเก็บเงินหรือคุณเป็นคนเก็บเงิน
มันเปิดประเด็นแบบบางคนไม่ได้นะเว้ย

หน้าเขาแบบ เหนือมากอะเรียกอินมาก
กูก็ท่านอะไรอย่างเงี้ย พี่ชอบมากไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะ
นี่คือว่าท่านอะไรอย่างนี้
ชินชอบมากมันรู้ทำไมเหมือนกันอ่ะ